แล้วเมื่อวันก่อนก็พูดไปแล้วด้วยนะคะ
ว่าเรื่องของการฉีกสัญญาของอดีตนักแสดงในสังกัด
อย่างอ้นกรกฎนั่นเองนะคะ
ล่าสุดนะคะหลายคนก็เลยมองว่า
สาเหตุอย่างที่ได้มาคุยพูดจากันไปนะ
น่าจะเป็นเรื่องที่ชื่อเสียงตัวนักแสดงเองเนี่ย
อาจจะรู้สึกว่าอยู่แล้วมันไม่เปรี้ยงตามที่หวังไว้
งานนี้หลายคนก็เลยมองนะคะว่า

ล่าสุดฝ่ายนักร้องนักแสดงหนุ่มอ้นกรกฎค่ะ

เพราะว่าเหตุผลที่เจ้าตัวเนี่ยตัด

อยากจะหาประสบการณ์อะไรใหม่ให้กับชีวิตค่ะ

ผมว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่า
จริงๆแล้วเรา ได้ได้คุยกันตามตามสัญญาเรียบร้อยแล้วกลัวว่าน่าจะเป็นการสื่อสารที่ผิดคืออยากไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอายุเราก็มากขึ้นแล้วด้วย ได้มีการแบบดูคำสัมภาษณ์ของ คุณบอยบ้างไหมคะ ก็มีครับได้ดูเพิ่งเพิ่งรู้ข่าว
คือผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่มันจะเกิดขึ้นกับสิ่งที่ดาราย้ายค่ายแบบนี้ครับแต่ว่าที่สิ่ง
ที่ผมเลือกมันก็ผมผมไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าว่าข้างหน้าจะเป็น
ก็อยู่ที่ตัวผมก็ยังเคารพแกเหมือนเดิมนะครับก็ต้องขอบคุณ

ที่ ทำให้ผมมีวันนี้ทำให้ ทุกคนได้รู้จักผมมันไม่
ไม่เกี่ยวว่าสวยไม่สวยนะครับ

ผมไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือผิดนะครับ
แต่ว่าผมก็เลือกไปแล้วว่าผมเดินเส้นทางแบบนี้